คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะหนุ่มทหารเกณฑ์คนนี้ค่ะ
ก็ไปรับใช้ชาติต้องอยู่ห่างจากแฟนสาว
พอปลดประจำการออกมาไปหาคนแรกเลยไปหาแฟนสาว
ห้องเช่าที่ก็ตัวเองก็จ่ายเงินให้ทุกเดือนนะ
ตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์แฟนสาวแต่โดนเซอร์ไพรส์กลับ
แฟนสาวอยู่กับผู้ชายคนอื่นในห้องห้องนั้นค่ะ โอ้โห
แมนลูกผู้ชาย เงากันแม่นบ่
ใครอยู่ใครกินกูจ่ายให้มันตลอด
ความจริง ครับ แม่นแม่นลูกผู้ชาย
คุยกัน ครับ ผมผมผมรู้ว่าเขา

ห้องนี่กูจ่ายให้มันซุเดือน
อยู่ค่ากินกูจ่ายให้มันตลอด แม่งเฮ็ดกูกูจังซี่ ของนี่กู
เป็นคนจ่าย มึงกูจังสิ ฮะ กูเคยนอกใจมึงจักเทื่อบ่ กูเฮ็ดกู support มึงตลอดกูซอยมึงตลอดกูมีหยังกูซอยมึงตลอด มึงตอบแทนกูด้วย
โอ้โหคุณผู้ชม เจ็บไหมล่ะ
หนุ่มทหารเกณฑ์คนนี้
โพสต์คลิปแบบโอ้โหช้ำใจอะเพิ่งปลดประจำการจากการเป็นทหาร
สิ่งแรกที่รีบไปหาคือรีบไปหาแฟนสาวที่ห้องเช่าที่เคยอยู่ด้วยกัน
แล้วตัวเองเป็นคนจ่ายค่าเช่าให้ทุกเดือนนะ
แต่กลายเป็นว่าไปเจอแฟนสาวพาผู้ชายมานอนอยู่ในห้อง
หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเหตุการณ์นี้ เลือดตก ยางออกเลยหรือ เปล่าเนี่ย ห้อง นี้ ใจมันสิ
มันมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นเลยหรือเปล่าเนี่ย
แต่หนุ่มคนนี้เขาใจเย็นแบบใช้ได้เลยนะ

ไปลงเอากับประตูห้องน้ำที่เห็นอยู่ที่พื้นตรงนี้ค่ะ

คนที่เห็นคลิปนี้ชื่นชมพ่อหนุ่มคนนี้นะคะว่าใจเย็นมาก
ดีแล้วที่ไม่ทำร้ายใคร
แล้วยังถามตรงกับแฟนสาวตัวเองและผู้ชายคนใหม่ด้วยนะ

แฟนสาวกับผู้ชายคนใหม่เขาก็ยืนนิ่ง

ก็ยอมรับสารภาพกับสิ่งที่ทำไป
นี่ค่ะคือเขาคบกันมาสองปีนะ
แต่สองปีนั้นมันกลายเป็นอดีตไปแล้วนะคะ
นี่ค่ะเขาบอกว่าความทรงจำมันก็เผาทิ้งไปในเตาถ่าน
แล้วไม่รู้จะเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งกันด้วยหรือเปล่า

แล้วก็ไปเก็บข้าวของเสื้อผ้าเผาทิ้ง
ทรงจำเผาทิ้งจริง

คือพ่อหนุ่มคนนี้ทหารเกณฑ์หนุ่มคนนี้บอกว่า

ฝ่ายทางผู้หญิงก็บอกว่าถ้าลบคลิปก็จะไม่เอาเรื่องเอาราวก็เลยลบคลิปไป
ก็ไม่เป็นไรเขาก็เลยว่ายอมรับผิดในส่วนของผมที่โพสต์คลิปแบบนี้
แต่ตอนนี้กำลังใจดีคนให้กำลังใจเยอะ
แล้วตอนนี้กำลังใจก็ดีขึ้นมากค่ะ
คือในมุมที่ไม่ใช้ความรุนแรงในการทำร้ายร่างกายกันอันนี้ก็ถูกต้องนั่นแหละ

แต่ว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าในมุมของการไปถ่ายคลิปแล้วเอาคลิปไปโพสต์ในโซเชียลเนี่ย
อันนี้มันก็คือมันก็มีข้อกฎหมายกับเรื่องละเมิดสิทธิ์อะไรเขาตรงนี้ด้วยนะฮะ